ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ
ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว
ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ
ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจ
ทนง จะ
แน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด
จะรักชาติจนชีวิตเป็น

เจียนตาย
ไม้ให้
ยรติดำรง

ติมา
ไม่ท้อถอย ข
อยสร้างสิ่งที่
วง
ไม่เร่รวนภาวะ
งผวังคิดกังขา
ไม่เคืองแค้นน้อยใจ
ในโชคชะตา ไม่เสียดาย
ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังคัน
ไป นี่คือปณิธาน
ที่หานมุ่ง
ไม้พดุง
ยุติธรรม

ใส ถึงท
ทนทรมาน
เท่าใด

ยรักชาติองอาจครัน
โล
มนุษย์ย่อม จะ
ดีกว่านี้แน่
เพราะมีผู้
ไม่ยอมแพ้แม้ถูก
ยน คง
ยืนหยัด สู้
ไป ไฟประจัน
ยอมอาสัน ก็

ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังคัน

ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังคัน

ยังมั่นใจรับชาติออกอาจรัง
โลกมนุษย์เงิบจะดีกว่านี้แท้